ในที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะความเมาหรือเปล่านะคะมีผู้ชายคนนึงอายุ๔๒ปีค่ะถูกตีที่หัวเป็นแผลเนี่ย๑๐กว่าแผลเลยนะคะแล้วก็เสียชีวิตศพถูกทิ้งเอาไว้ข้างคลองชลประธานจังหวัดเพชรบุรีที่นี้ตำรวจยังไม่รู้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไรครับแต่ว่าไปตรวจสอบประ
จำ แล้วก็ก่อนหน้าที่จะมาเจอเป็นศพเสียชีวิตอยู่เนี่ยนะคะเคยเมาแล้วก็ไปทะเลาะกับคนงานเผากะลาที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกันนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตหรือเปล่า ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรนะคะตำรวจสภ.ครับ ครับ เขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีได้รับแจ้งว่าพบศพผู้เสียชีวิตอยู่ริมคลองชลประทานบริเวณหมู่สามบ้านหนองประดู่ตำบลหนองชุมพลก็ได้ประสานแพทย์ประสานกู้
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณแนวตลิ่งคอนกรีตทางลาดลงคลองชลประทานนะคะอยู่ริมถนนทางหลวงชนบทช่วงบ้านมณีเลื่อนบ้านหนองประดู่ก็พบศพผู้ชายคนนี้นะคะสภาพศพคือไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงสีดำนอนหงายอยู่บนเสื่อสีแดง ต่อมาก็ทราบชื่อว่าผู้ตายชื่อว่านายวิษณุนาพนังอายุสี่สิบสองปีเป็นชาวอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ จากการชน
แพทย์เบื้องต้นนะคะ ถูกตีด้วยของแข็งเป็นแผลฉกรรจ์ที่ศีรษะด้านหลังนะคะที่กลางศีรษะก็ด้วยปลายคางก็มีแผลรวมๆแล้วเนี่ยประมาณสิบเอ็ดแผล ในที่เกิดเหตุมีรอยหยดเลือดอะค่ะอยู่ริมถนนเยอะเลยนะคะใกล้ๆกับศพก็มีหยดเลือดเต็มไปหมด จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ก็รู้ว่านายวิษณุผู้ตายเนี่ยค่ะเป็นคนงานโรงงานทอผ้าในพื้นที่ตำบลหนองชุมพล
เรื่องทะเลาะวิวาทตลอด ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนหน้าที่จะมาเจอเป็นศพเนี่ยนะคะไม่กี่วันก็เมานะคะแล้วก็ไปมีเรื่องทะเลาะกับคนงานเผากะลาในพื้นที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นพื้นที่จังหวัดติดต่อกัน ส่วนที่เกิดเหตุเป็นบริเวณใกล้ๆกับบ้านของภรรยาเก่าผู้ตายที่เลิกรากันไปนานกว่าห้าปีแล้ว ไม่รู้ว่ามาพบเป็นศพอยู่ตรงนี้ได้ยังไงตำรวจเขามุ่งประเด็นไปที่เรื่องของการทะเลาะวิวาทซะมากกว่านะคะแต่เบื้องต้นตอน ครับ
ไม่สามารถสรุปสาเหตุได้แต่ว่าจากการตรวจสอบสภาพในที่เกิดเหตุอะค่ะ มันไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรเลยก็เลยคาดว่านายวิษณุผู้ตายคนนี้น่าจะถูกทำร้ายจากที่อื่นแล้วก็เอาศพมาทิ้งตรงนี้นะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ